ท่านผู้ชมครับเรื่องหยุดให้คนข้ามถนนตรงทางม้าลายเนี่ยความ
จริงแหมคุยกันอยู่บ่อย ล่าสุดมีอีกแล้วนะฮะ แต่น้อง อืม ค่ะ
เนี่ยโดนรถจักรยานยนต์ของรายเดอร์เนี่ยมาชนตอนที่ข้าม
ถนนตรงทางม้าลายหน้ามหาวิทยาลัยนะแถวฝั่งทนตั้งแต่
สิบสาม สิงหาคม ผ่านมาถึงวันนี้คดีไม่คืบหน้าเลย
ฝั่งรายเดอร์เขาบอกเขาไม่มีตังค์ อ่า อืม
ให้ไปขอเงินเรียกร้องเยียวยารับผิดชอบเนี่ย
จากพรบรถมอเตอร์ไซค์ของเขาเอง เอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ ค่ะ
นี่ฮะจะเห็นว่ารถเนี่ยหยุดหมดแล้วนะครับ
กดสัญญาณไฟนะฮะแล้วไฟเนี่ยเขียวให้คนข้ามแล้วแดงให้รถหยุด
รถเก๋งสีขาวก็หยุดแล้ว แต่จักรยานยนต์ของรายเดอร์เนี่ยพุ่งเข้าชนนะฮะ
ตอนนั้นน้องที่ถูกชนเนี่ย
สลบไปเลยนะครับ ไปฟื้นอีกทีคือโรงพยาบาลเลยนะฮะ
เจ็บหนักนะครับสาหัสนะครับน้องนิพาดาลาบภูลอายุยี่สิบปี
เป็นนักศึกษาคณะวิศวะชั้นปีสองของมหาวิทยาลัยย่านฝั่งทนเนี่ยฮะ
กำลังข้ามทางม้าลายจะไปมหาวิทยาลัย จักรยานยนต์นี่ชนเข้าไปนะครับ
พุ่งชนนี่แล้วดูขาฮะ แข้งซ้ายเนี่ย นี่ต้องเย็บแม็กสามสิบตัวนะครับ
แล้วก็ผ่าตัดดามเหล็กเอาไว้ หมอบอกใส่เหล็กสองปี
เดี๋ยวอีกสองปีมาผ่าเหล็กออก ส่วนจะกลับมาเดินได้ปกติ
ใช้งานได้ปกติหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง
ศีรษะนี่ก็แตกนะฮะตอนนี้ล้มหัวฟาดพื้นไปเลยนะครับ
สลบไปเลยอะ ต้องเย็บที่ศีรษะอีก
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสามสิงหาคมนะฮะ
หรือว่าสิบสามนี่แหละเนี่ยน่าจะสิบสามสิงหาคมนะครับ
จักรยานยนต์วันนั้นเนี่ยไม่ได้หนีนะฮะ
ไม่ได้หนีไปไหนนะครับเพราะว่าเขาก็บาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ได้มาพูดเรื่องการชดใช้เยียวยา
โดยบอกว่าให้ไปเบิกค่ารักษาพยาบาล
ตามพรบรถจักรยานยนต์ของเขาก็แล้วกันอ่า
เขาก็ให้เลขที่กรมทงกรมทันเลขที่พรบของเขามา
แล้วก็ไปเดินเรื่องที่โรงพักให้อยู่รอบนึง
จากนั้นเนี่ยทางน้องนิพาดากับทางน้าสาวที่มาช่วยเหลือ
วิ่งเต้นเรื่องคดีเรื่องหาใบพ่งใบแพทย์การเบิกงงเบิกเงินเนี่ย

ติดต่อไม่ได้ตั้งแต่หนึ่งตุลาคมแล้วนะครับ
ตอนนี้น้องเนี่ยออกจากโรงพยาบาลมาแล้ว
แต่ ยังเป็นหนี้ค้างโรงพยาบาลอยู่ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท
ค่าผ่าตัดนะ ตามสิทธิ์พรบเนี่ย
แต่ทีนี้ตามหลักของพรบเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์รถจักรยานยนต์เนี่ย
จะต้องมีส่วนแรก สามหมื่น บาทที่สามารถเบิกได้เลย
ไม่ว่าใครจะผิดหรือใครจะถูกแต่ส่วนเกินจากนั้นเนี่ย
สามหมื่นบาทเนี่ยน้องใช้จากโรงพยาบาลแรกแล้วนะที่เป็นเอกชนนะฮะ
เพราะว่าเป็นเหตุฉุกเฉินที่เข้าไปแล้วส่งต่อมาผ่าตัดที่โรงพยาบาลแห่งที่สอง
ที่เป็นโรงพยาบาลรัฐที่มีสิทธิ์บัตรทองอยู่แต่ว่าเขาให้ใช้ตามสิทธิ์ของพรบรถนะฮะ
ตรงเนี้ยส่วนตรงนี้ได้อีกห้าหมื่นบาท แต่ต้องมีใบจากทางสถานีตำรวจว่า
ใครเนี่ยเป็นคนผิดคนถูก ซึ่ง พอผ่าตัดเสร็จ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสามสิงหาน้องผ่าตัดเสร็จวันรุ่งขึ้นคือสิบสี่สิงหา
ใบมันยังไม่ออก ยังไม่มีการชี้ถูกชี้ผิดให้
มาชี้ถูกชี้ผิดคือสิบสองกันยา ได้ใบมา
กลายเป็นหนี้ค้างอยู่โรงพยาบาลหาโรงพยาบาลกลับไปหา
บอกต้องไปที่พรบพรบบอกต้องให้ผู้ที่เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์มาเดินเรื่อง
ถามไปยังคนขี่จักรยานยนต์ที่มาชนน้องประสบวัติเหตุบอกอ่า
ก็ให้แจ้งเลขที่กรมทันอะไรเข้าไปเลยคือเอาเป็นว่าตอนนี้
เธอยังเป็นหนี้โรงพยาบาลอยู่ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ
นี่ยังไม่รวมเรื่องการรับผิดชอบจากทางคนขี่นะเขาบอกเขาเป็นคนจน
เขาไม่มีเงินเขาถ้าอยากได้อะไรเนี่ยเขาคุยกับทางตำรวจแล้ว
ก็คือให้น้องเนี่ยไปฟ้องเอาค่ะนี่ฮะสุดท้ายเลยต้องไปขอความช่วยเหลือ
จากทางเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐอ่า
แล้วก็มาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนด้วย วันนี้ก็มาคุยกับผมที่รายการเปิดปากกับภาคภูมิ
เพื่อที่จะไปเบิกเคลมจากพรบไงครับ ทีนี้พอไม่ออกเสร็จ
คือการรับผิดชอบของเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่มากกว่าค่ะ
เขาแค่เดินเรื่องส่งเอกสารมาให้แค่นั้น
คิดว่ามันเป็นหน้าที่ที่เขาต้องทำอยู่แล้วอะค่ะ
ส่วนเรื่องการรับผิดชอบอย่างอื่นก็คือไม่มีเลยช่วยรับผิดชอบสิ่ง
สิ่งที่เขาทำให้เป็นแบบเป็นปฏิบัติให้เห็นนะคะ
เพราะว่าสิ่งที่คุณรับผิดชอบเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะฮะ
ที่น้องนิพาดาบอก พรบที่ว่าเบิกค่ารักษาพยาบาลได้

อะไรต่างที่น้องมีประกันนักศึกษาหรือว่า ถ้าจะไปกระทรวงยุติธรรม
ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย
อันนี้มันคือสิทธิ์ส่วนตัวของเขาในฐานะผู้บาดเจ็บ
แต่คนที่ก่อเหตุให้น้องเขาบาดเจ็บเนี่ยยังไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลย
น้องบอกก็เข้าใจแหละจะจนจะรวยก็ไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นหรอก
แต่การแสดงออกซึ่งความตั้งใจในการช่วยเหลือ
มันควรจะมีความจริงใจให้เห็นมากกว่านี้
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐนะฮะเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับ
อ้างว่า ยากจน ไม่สามารถช่วยเหลือได้ ลายลักษณะแบบ แล้วก็
แต่จากหลักฐานที่เห็นเนี่ยมันเห็นชัดว่ามันเป็นความประมาท
ตอนที่ขี่มาก่อนจะชนเหมือนก้มดูอะไรบางอย่างที่รถจักรยานยนต์
เขาจอดแล้วตรงทางม้าลายแต่คุณจะมาโยนภาระให้คนเจ็บ
แล้วอ้างว่ายากจนเนี่ยไม่ได้การแสดงความจริงใจ
ในการที่จะแสดงความรับผิดชอบเนี่ยมันควรแสดงให้เห็นมากกว่านี้
บอกทางคนขับรถจักรยานยนต์หรือว่า
ท่านที่ใช้รถใช้ถนนแล้วเฉียวชนคนตรงทางม้าลายลักษณะแบบนี้นะครับ
แล้วก็โยนไปโยนมาโยนไปโยนมาแบบนี้
วันนี้ท่านทำเป็นเล่นไปนะครับ

ถ้าน้องเขาไปพูดในศาลว่าคุณไม่เคยมาเยียวยาเขาเลย
ไม่เคยเห็นอกเห็นใจไม่เคยมาช่วยเหลือเขาเลยเนี่ย
ศาลท่านไม่เมตตานะครับคุกจริงนะ

หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสาม สิงหาคม

เพราะว่ายังไม่ได้สั่งฟ้องอะไรผู้ต้องหาเลยนะ

คดีทางอาญาเนี่ยมันยังไม่สิ้นสุด
เขาก็จะไปฟ้องพ่งฟ้องแพ่งต่อมันก็ช้า
ล่าสุดทางผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดนะฮะ
ได้แจ้งไปยังสนราชบุรณะเจ้าของคดีแล้ว

น้องผู้เสียหาย ให้มาให้ข้อมูลเพิ่มแล้ว
ทีแรกบอกให้รอจนอาการบาดเจ็บเนี่ยสิ้นสุดก่อน
ซึ่งน้องบอกสองปีค่ะ
แต่ในมุมพนักงานสอบสวนเขาอาจจะมองว่า
ก็ไม่รู้ว่าสองปีที่หมอบอกต้องไปผ่าเอาเหล็กออกอะไรออก

แต่ทางทางคุณน้ากับน้องบอก
คือก็ขอสรุปคดีอาญาให้ก่อนได้ไหม
เขาจะได้ไปเดินเรื่องของเขาต่อนะฮะ

ทางว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐ
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
หลังได้รับการประสานจากทางเพจสายใหม่ต้องรอด
ก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้ให้น้องเนี่ยไปหาได้เลย
เพื่อจะได้ยื่นเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือ
จากทางกองทุนของกระทรวงยุติธรรม
แต่สุดท้ายก็คือจุดเริ่มต้นมันก็คือจาก
สิ่งที่คุณไม่หยุดรถตรงทางม้าลายให้คนข้าม